นึกถึงคนข้างหลังคุณชูวิทย์ค่ะนี่เพิ่งลงพื้นที่ที่ภาคใต้ใช่ไหม
ลงพื้นที่รัวเหมือนกับผู้สมัครสอสอเลยอะ
เมื่อวานนะพอกลับมาจากใต้แล้วไม่พักเลยค่ะ
ไปไหนต่อเมื่อวานดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานก็ไปรณรงค์ต้านกัญชา
คุ้นไหมดอมตลาดตรงนี้คุ้นไหม
ตลาดตรงนี้คือตลาดรวมทรัพย์ค่ะ
เอาเหรอ ใช่ แถวเนี่ยมสวประสานมิตร
นี่ไงนี่ไงคุณชูวิทย์ก็ลงพื้นที่แล้วทำอะไรบ้าง
ทรโขงสะพายทรโขงแบบนี้แจกเข็มกลัด
แล้วก็สติ๊กเกอร์ต้านกัญชาเสรีที่ตลาดรวมทรัพย์
อุ้ยพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้นตลาดคนออฟฟิศเยอะนะ ใช่ ตีโรตีกันอยู่เลยเนี่ย
ก็ให้ความสนใจเยอะค่ะคุณชูวิทย์บอกว่า
ที่ผมเนี่ยพูดถึงโทษ ที่ผมพูดถึงโทษที่กัญชาเสรีเข้ามา

แต่ผมต้องการจะให้ข้อได้จริงเกี่ยวกับกัญชา

ช่วงนึงนะคุณชูวิทย์ไปเดินตรงฟุตคอร์ทใช่ไหม

คุณชูวิทย์ยืนบนเก้าอี้เลย
แล้วถามถามบอกว่า
ในที่นี้ใครเห็นด้วยกับการต่อต้านกัญชาเสรี

อุ้ยหลายคนเนี่ยจังหวะจังหวะที่ไปอย่างนี้
แล้วเชื่อไหมมีคนยกมือหลายคนเหมือนกันนะ

แล้วมาพร้อมกับกรงดักหนู

เฮ้ยนี่เห็นไหมเจ๊
ผมจะจับมันแบบนี้ผมจะจับแบบนี้

จับหนู มันเป็นหนูสกปรก

โอ้ยวันก่อนอะไรนะไปที่ภาคใต้ตลาด

ก็ถือมาถ่ายรูปวันนี้มาพร้อมกับกรงดักหนูแบบนี้
นี่ต้องดูนะคุณผู้ชมเพราะคุณชูวิทย์เขาบอกเลย
หลังจากนี้ผมจะลงพื้นที่ทุกวัน

ก่อนอันนี้ลงใต้ไป เข้ามาในเมืองแล้ว แถวอโศกนะฮะ ใช่ ค่ะ ค่ะ